สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ความยากจนไม่ได้หมายถึงแค่ว่าอดมื้อกินมื้อเท่านั้นนะครับ
แต่ความยากจนยังกัดกร่อนคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกในครอบครัว
บ้านที่อยู่อาศัยของพวกเขาหลังนี้ ไม่มีกำแพง ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง
เพราะพวกเขายากจนเกินกว่าที่จะสร้างบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านได้ครับ
ชมเรื่องราวชีวิตของเขาพร้อมกันเลยครับ
หนูสงสารพ่อแม่แล้วก็น้องๆที่ต้องมาทนลำบาก
ที่ต้องมาอยู่กับบ้านที่ไม่ใช่บ้าน

มีผนังบ้าน มีโปสเตอร์ ป้ายโฆษณา แล้วก็ผ้าห่มเก่าๆ
ผ้าปูที่นอนเก่าๆมาแปะๆไว้
ลมมาแรงเนี่ยมันก็สั่นทั้งบ้านเลย
ฝนตกหนักอย่างนี้น้ำก็จะเข้ามาข้างในบ้าน

ห้องน้ำตอนนี้ก็มีแค่ผ้าปูที่นอนสามผืนโปะอยู่รอบ
เวลาที่หนูไปรับจ้างทำงานก่อสร้างเห็นเขาก่อบ้านสวย
มีห้องดีๆ ไม่มีแบบรูแบบที่หนูอยู่อย่างนี้หนูก็รู้สึกที่แบบว่าเหนื่อยนะ ท้อนะ หนูอยากจะทำให้บ้านมันดีกว่านี้ค่ะ หนูอยากจะหางานที่มันดีๆทำ
มาสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ให้น้องๆอยู่สบายมากกว่านี้ยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้ทั้งบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคน
มีพ่อมีแม่มีหนู
น้องเก้าขวบแล้วก็น้องอีกห้าเดือนอีกหนึ่งคน
ตอนนี้หนูจบมสาม
พ่อแม่ต้องหาเห็ดหาหน่อไม้

เราต้องไปหาของป่า

ไข่มดแดงมั่งเงี้ยเพื่อเอามาขาย

ไปหาหอยขมตามคลองตามหนองตามบึงตามนาตามบ่อเขาเนี่ยแหละ
มันไม่รู้จะทำไงต้องดิ้นรนหาหาให้ได้
ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่คือเราต้องหาให้ได้

อีก สี่ห้าชีวิตที่อยู่ที่บ้านนี่ลำบากแน่
หนูเห็นสีหน้าพ่อแล้วหนูรู้ว่า

ความรู้สึกนั้นมันทำให้หนูรู้ว่า
หนูก็เป็นอีกคนนึงที่เป็นภาระให้พ่อแม่

เพื่อจะได้มีเวลาไปช่วยพ่อทำงาน

หนูก็ไปช่วยพ่อไปหาเห็ดหนูก็ไป

ไป ช่วยเขาบางทีเขาก็รับจ้างถากหญ้าก็ไปกันสองคน

บางทีก็เขารับจ้างให้ไปทำก่อสร้างก็ไป
เห็นพ่อไปซื้อไก่ เขาก็จะตามติดรถไปด้วย
เหนื่อยนะท้อนะไม่ชอบนะอายนะ

มีแต่เขาบอกว่าเออพ่อไปไหนหนูจะไป
แม่ทำอะไรหนูจะทำ แม่เก็บผักขายหนูก็จะเก็บ
คือเขาเอาทุกอย่างให้เขาไปขายของในบ้าน เขาก็ไป
มีอะไรให้เขาทำเขาทำ ขอให้ได้ตังค์เขาทำได้หมด
มีงานอะไรให้หนูทำหนูก็รับทำหมดละค่ะ
เพราะว่ามันได้เงินให้พ่อแม่มาใช้มาซื้อของจับจ่ายในบ้าน

กรุงเทพตามผับตามบาร์ทำเป็นบาร์น้ำ
ส่วนเหตุผลที่ผมต้องกลับมาอยู่ที่บ้านที่สุรินทร์นี้

ก็พยายามเก็บเงินส่งให้แม่ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมาทำบ้าน
มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันหมุนเข้ามาในหัวปั๊บทันทีเลย
คือถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ อนาคตคุณคุณมองเห็นไหมว่ามันจะมีให้ลูกไหม
ผมก็เคยคิดว่าจะหาเงินสักก้อนหนึ่งมาทำบ้านเสร็จก็จะกลับมาอยู่ที่นี่
แต่ว่ามันก็ดันประกบอุบัติเหตุซะก่อน
ก็สุดแล้วก็ต้องกลับมาโดยที่ว่าตัวเองไม่มีเงินที่จะมาทำบ้าน
พอมาเห็นสภาพบ้าน โอ้ จะปรับปรุงยังไงเนาะ ดูแล้วมันไม่เหมือนบ้านอะ

ฝนตกหนักอย่างนี้น้ำก็จะเข้ามาข้างในบ้าน
ผ้ามงผ้าม่านตะลงตะแลนมันจะพึ่มพึบพึบเหมือนกับมันจะขาดให้ได้
ต้องไปหามุมที่มันไม่หลังคาไม่รั่วฝนไม่สาด
คือหลบกันมุมไหนที่ว่ามันฝนไม่สาดเปียกก็พากันไปหลบตรงนั้น
นอนตรงนั้นก็คือเบียดเบียดกันนอน
ถ้าเต็นท์หลุดอะไรอย่างนี้มันก็ต้องขึ้นไปซ่อม
บางทีผ้าขาดอย่างนี้ก็ต้องเอาผ้าผืนผืนใหม่มาเปลี่ยน
ให้มันดูเหมือนเดิมแล้วไม่ให้ลมกระแดดเข้า
ถึงว่าบ้านหนูจะเป็นแบบนี้ แต่หนูก็ดีใจที่ว่า หนูมีพ่อมีแม่มีน้องคอยอยู่กับหนูตลอด
ถึงบ้านจะไม่ใช่บ้าน ก็ดีกว่าที่บ้านสมบูรณ์และไม่มีความสุข

ช่วงเวลานั้นก็หนักนะพูดถึงหนัก
เคยไม่มีเงินไปซื้อข้าวกินเนี่ย
จนต้องแบบว่าต้องไปหาเก็บผักบุ้งตามท้องนา
แล้วก็จับพวกจิ้งนงจิ้งหรีดตอนกลางคืนพวกนี้เอามาทำกับข้าว
มันท้อค่ะแต่มันพูดไม่ออก
คือพ่อแม่หาอะไรให้เรากินเราก็ต้องกิน
กินอะไรได้ก็กินมีปลาร้าก็กินมีเกลือก็กินเกลือมีน้ำปลาก็กินน้ำปลา
หนูไม่เคยที่จะติเรื่องกับข้าวเลย
มีกินก็กินไม่มีก็ไม่กิน กินด้ว
ถ้ามีก็กินด้วยกันถ้าไม่มีก็อดด้วยกัน

น้องไอซ์เขากลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเขาเดินกลับมาตามทุ่งนา
พวกขยะที่ว่าสามารถขายได้เขาจะเก็บใส่กระเป๋าเข้ามา

ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าต้องเก็บขวด

กลับมาจากโรงเรียนก็จะเห็นเขาถือขวดมาทุกวัน

ขายได้เงินมาก็เอาให้พ่อแม่หาหาใช้
ผมไม่อยากให้พ่อแม่จน

พ่อแม่เคยพูดกับหนูไว้ว่า
ถึงจะเหนื่อยถึงจะท้อ
ถึงเราจะจนแค่ไหนเราก็ต้องสู้

หนูก็จะอยากต่อน้ำต่อไฟสร้างบ้านให้เสร็จ

ไม่อยากให้เพื่อนมาล้อน้องว่า
ใส่เสื้อผ้าก็สกปรกยังอยากจะมาเรียนอยู่
เพื่อนดูถูกผมก็ไม่สนใจ

ว่าเพื่อนอะไม่สำคัญกว่าพ่อแม่
แล้วผมอะเป็นคนรักพ่อแม่มากกว่าเพื่อน

ก็คนเหมือนกันเขาก็จะพูดแค่นี้
ช่างก็เถอะแม่ปล่อยก็พูดไปเถอะ

สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือบ้าน
หรือที่อยู่อาศัยที่ทุกคนพึงจะมี
เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ

หวังที่จะมีบ้านหลังเล็กเท่านั้น
ให้พวกเขาได้คุ้มแดดคุ้มฝน

บ้านหลังในเรื่องราวชีวิตนั้น

ครอบครัวของน้องฮายจากจังหวัดสุรินครับ

ขอบคุณครับ

ผมรู้สึกถึงความจน

เพราะว่าจริงสภาพบ้านของผม

ผมจะรู้ถึงความยากลำบากของทุกคน

น้องฮายอายุเท่าไหร่แล้วลูก

เห็นบอกว่าเราอยากมีบ้านดีเหรอลูก

แล้วทำไมเราถึงสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ไม่ได้

แต่ว่าอยากให้พ่อแม่อยู่สบายอย่างนี้เหรอลูก

แล้วหนูช่วยพ่อแม่หาเงินยังไงบ้างอะลูก

ก็ช่วยพ่อกับแม่ไปเก็บ

ใช่ค่ะ คิดมาโดยตลอดเลยค่ะว่า

เรียนสองคนมันทำให้แบบภาระเพิ่มขึ้น

แล้วจะได้หางานถึงงาน

สู้เพื่อพ่อแม่หนูอยากช่วย
พ่อกับแม่ทำงานพ่อกับแม่จะได้สบาย

หยุดเรียนเนี่ยในใจ

แต่น้องฮายก็ไม่ทิ้งการเรียนนะครับคุณผู้ชม
ยังเป็นเด็กที่ฝ่ายดีฝ่ายรู้ฝ่ายเรียนจริงนะครับ

ก็คือประมาณสามปีและถึงได้ตัดสินใจว่าเรียนกศนดีกว่าเรียนให้จบนะลูกนะ
ทุกคนในครอบครัวก็คงเป็นกำลังใจให้
ก๊อฟจ๋ารายได้หลักของบ้านตอนนี้มาจากใคร
ครับเนี่ย มาจากพ่อ มาจากผมครับ ทำอะไรฮะ
ก็วิ่งรับซื้อไก่นี่แหละครับ
คือบ้านไหนเลี้ยงเราก็ต้องไปขอซื้อ ไปขอซื้อเขา
ถ้าเราขี่ไปตามทางเราเห็นบ้านนี้เลี้ยงเราก็ต้องแวะถามเขาเลย
ขายไหม ถ้า เขา ขาย ถ้าขายก็ดีใจครับ บาง บ้านบอกว่าขาย
แต่ถ้าไม่ขายก็หมดปัญญาที่จะลัง
เดี๋ยวเราก็ไปเราก็สุ่มเดาไปเรื่อยอย่างนี้เหรอฮะ

แล้วเห็นบอกว่าแถวบ้านก็ซื้อไม่ได้ด้วย
ซื้อไม่ได้ครับมันมีคนซื้อ ประมาณสี่ห้าร้อยคนนะครับ
ถ้าเกิดว่าบางทีเราไปเราไปเจอบ้านอย่างใกล้ๆอย่างเงี้ย
เขามีไก่แต่เราไปถามเขา ว่าขายไหม
เขาจะถามกลับมาเลยว่ากิโลละเท่าไหร่
ถ้าเกิดเราบอก เจ็ดสิบห้า โอ้ไม่ขายหรอกจะขาย
แปดสิบ เราซื้อไม่ได้แล้ว

บ้านอยู่สุรินทร์เคยไปไกลที่สุดจังหวัดไหนครับ

ก็ข้ามศรีสะเกดข้ามยะโสแล้วก็ไปอุบลครับ
เอาอย่างนี้แล้วเราเอาทุนที่ไหนไปซื้อไก่อะครับ

เท่าแก่เขาให้ทุนไปซื้อก่อน
หมายถึงว่าถ้าคุณรับซื้อไก่ไป
ในราคาสมมุตินะตัวละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาท

แล้วคุณไปขายเท่าแก่เนี่ยเท่าแก่เขารับซื้อแปดสิบได้

เพราะว่าเราเอาเงินของเท่าแก่ไปเติมน้ำมันด้วย

แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนไปอุบลอย่างต่ำน้ำมันก็สามร้อย

แต่ไปขายขาดทุนสามร้อยสี่ร้อย

เพราะว่าไก่ ไก่เวลาเราซื้อกลับมาถึงปุ๊บเนี่ย ทุกครั้งค่ะ

พอถ่ายปุ๊บมันก็จะเหลือไม่เท่าเดิมแล้ว

หนูช่วยจับไก่เนี่ยเห็นอธิบายอะไรต่ออะไรคล่องหมดเลยอะลูก

ช่วยพ่อแม่เรื่องจับไก่นี่นานหรือยังลูก?

ประมาณ สองสาม ปีแล้วค่ะ

เหนื่อยท้อนะคะแต่พูดไม่ได้
ถึงเหนื่อยถึงท้อไงเราก็ต้องทำ
ไม่เคยบ่นกับพ่อแม่เลยเหรอลูกเห็นแม่บอก

ถ้าบ่นมันก็ทำให้พ่อแม่ท้อไปด้วย
เวลาเห็นเหงื่อพ่อแม่แล้วหนูรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกเสียใจค่ะที่ทำให้พ่อแม่สบายไม่ได้
แล้วหนูก็อยากให้พ่อแม่นั่งอยู่นิ่งอยู่เฉยให้พ่อแม่สบาย
ถ้าพ่อแม่สบายหนูก็ดีใจหนูยอมลำบากแทนพ่อแม่
ไอเห็นบอกว่าไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อเหรอลูก

ไอไม่มีตังค์ไอไม่มีตังค์สร้างบ้านเหมือนพวกเรา
เรามีตังค์สร้างบ้านตั้งเยอะ

คิดในใจว่าเก็บขวดดีกว่า ขายให้ตังค์ให้พ่อแม่แค่นี้

แม่น่ะสำคัญกับผม
ใครสอนให้หนูเก็บขวดข้างทางเอาไปขายลูก

หนูเห็นขวดนี่ก็เหมือนเห็นสตังค์เลยใช่ไหมลูก

ก็ให้พ่อแม่ไปต้องซื้อกับข้าวให้ลูกกิน
ว่าพ่อแม่สงสารลูกว่าลูกไม่มีของกินไม่มีอะไรใช้

ผมก็ทำทำพวกกระปุกผ้าขึ้นมาเอง

บางทีพี่สาวไปหาไก่เขาก็ช่วยงานบ้านแม่ทุกอย่าง
คือเขาทำได้มากกว่าเด็กคนอื่น
วันนี้ถามจริงครับว่าที่มาเกมต่อชีวิตเนี่ย

เพราะว่าถ้าเราจะสร้างบ้าน

ถ้าเราไม่มีน้ำมีไฟเราก็สร้างบ้านไม่ได้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแล้วลูกเห็นบอกว่า

ให้เป็นบ้านขึ้นมาสักทีให้เรียกว่าบ้านได้บ้าง
ไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้เลย ครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าคงจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพราะเมื่อมีโอกาสแล้วอยากให้ใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ
ว่าเราจะสามารถได้ทุนไปต่อชีวิตหรือไม่

บ้านคือที่คุ้มครองให้สมาชิกทุกคนได้อยู่กันอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับ
บ้านที่เป็นความหวังจะสมบูรณ์หรือไม่
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฮายกันนะครับว่า
จะสามารถตอบคำถามได้ถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่

เด็กชาย

จะรู้บ้างแต่สุรินทร์ตึบ

อ้าวแม่ได้กับพ่อแม่รู้ไหมว่าพ่อเป็นคนประจวบอะ